หก หมอยงบอกว่า
ตอนนี้ใครมีเพียงอาการ

เจ็บคอเสียงเปลี่ยน

แยงเลยแยงจมูกเลย มันไม่เป็นถูกต้องดอม

เพราะว่าผู้ชายคนนี้อายุสี่สิบเอ็ดปี

เดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ไม่ได้เพลย์ภาพผิดนะ นี่ไปไหนเนี่ย

ไปนอนป่ากล้วยเพราะว่าที่บ้านมีแม่แก่

มีแม่สูงอายุเดี๋ยวจะติด

ไปช่วยนายหนุ่มนะครับอายุสี่สิบเอ็ดปีเขาเป็นผู้ป่วยในกลุ่ม
มีโรคประจำตัวเป็นโรคหอบหืดมีความดันมีหัวใจนะครับ
อาการซุดทั้งเหนื่อยทั้งหอบแน่นหน้าอกไปหมด
ในหนุ่มเล่าบอกว่าต้องขับรถมานอนในป่ากล้วยเออมาทำไมอะพี่
ไปโรงพยาบาลตามสิทธิแล้วจะขอเข้ารักษา
เนื่องจากก็รู้ตัวเองเป็นหกศูนย์แปดใช่ไหมมีโรคประจำตัว
แต่โรงพยาบาลปฏิเสธบอกเตียงเต็ม แล้วก็จ่ายยามา
ยานี้มันรักษาทุกโรคหรือไงก็ไม่รู้นะอะไรรู้ไหม
ไปที่ไหนก็ให้แบบนี้นะอาเจียนแน่นหน้าอก แม่ซึ่งอายุมาก
อายุเจ็ดสิบกว่าอยู่บ้านไม่กล้าเข้าบ้านเนี่ยเดี๋ยวกลัวแม่จะติดไปด้วยนะครับ
ตัดสินใจขับรถมานอนตรงนี้อาการแย่ลงแย่ลงติดต่อไปที่เพจขอความช่วยเหลือ
จนคุณเอกพบเนี่ยกับกลุ่มเขาเนี่ยมาช่วยนะครับ
คือจริงโรงพยาบาลตามสิทธิเนี่ยต้องเข้ารับรักษานะฮะ
เพราะว่าต้องได้รับยาต้านไวรัสแต่น่าแปลกใจคือผู้ป่วยรายนี้ทำไมได้แต่พาราเซตามอล
นะครับจึงประสานไปยังสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ
บอกขอยาต้านไวรัสหน่อยคือตั้งข้อสังเกตว่าตอนนี้กลุ่มหกศูนย์แปดเนี่ยเป็นอีกจำนวนมากเลย
แต่เขายังเป็นยาเฉพาะอยู่ไงปุ้ย

ทั้งหมดนี้คือหกศูนย์แปดนะครับ
โอ้โหโรงพยาบาลยังไงก็คงจะต้องมีการเพิ่มเตียง
แต่นายกบอกโรงพยาบาลสนามมันตั้งได้อีกนี่

รอดูสถานการณ์ครับโควิดสิบเก้าครับ
แล้วก็วันนี้เนี่ยท่านชัชชาติเนี่ยบอกว่าเดี๋ยวจะประชุมกับ
สาธารณสุขนะคะประหลัดกรุงเทพ
คือทางสาธารณสุขเขาบอกว่า
ไอ้กลางแปลงเนี่ย ช่วงนี้งดก่อนได้ไหม เออ ค่ะ งดก่อนได้ไหม

แต่อันนี้เป็นข้อเสนอนะเดี๋ยวดูว่าท่านชัชชาติเขาจะว่าไง
หยุดยาวหลายวันด้วยอะแน่นอนนะคะว่าตัวเลขเนี่ย
ผู้ป่วยติดเชื้อรายใหม่ต้องเพิ่มแน่นะคะ